หลายคนหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
จากการออกกำลังกายการทำอาหารแล้ว

ละครเวทีรัชดาลัยเทียเตอร์
แต่ว่าส่งตรงให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอที่บ้าน
คือไม่ต้องออกมาดูกันที่ละครเวทีเลยนะคะ
แล้วเป็นการรวมดาวรัชดาลัยเทียเตอร์ไว้เพียบเลย
ทั้งพี่แพทย์สุธาสินีพี่นกสินใจพี่กบทรงสิทธิ์
คุณบี้สุกริตกัณพัฒน์และแก้มวิชญานี

โดยจะแสดงไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเปิดรับบริจาค
นำเงินร่วมสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีอีกด้วยนะคะ
นอกจากเนี่ยเราจะได้ ร่วมอยู่ในโมเมนต์
อันมีพลังของใช่เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจเนาะ
ฮีโว่ทุกคนนะคะแต่ว่าเรายังได้ร่วมกันทำบุญอีกด้วยนะ
นี่ถือว่าเป็นการรับชมละครเวทีอีกหนึ่งรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคุณนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าโอ้โหเสียงทรงพลังแล้วก็นักแสดงมากฝีมือทุกคนเลยนะคะ